มาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

งานเนี่ยเยอะซีรีส์กำลังจะออนแอร์

ยุ่งวุ่นกับเรื่องงานอย่างเดียวเลย

กำลังจะให้แฟนได้ติดตามกันด้วยนะคะ
ฮอตขนาดนี้งานปังขนาดนี้

ก้าวบอกว่าเอาจริงตอนนี้ก็มีสาวคุยอยู่บ้างนะคะ

ใครจะมาสนใจเขาล่ะครับพี่เพราะว่า
คนอื่นอาจจะคิดก็ได้ว่าก้าวไม่ค่อยมีเวลาดูแลใครหรอก

แล้วก็มันอาจจะมารวมกันช่อง

ก็เลยจะดูเหมือนแบบมันงานแน่น
งานเพลงก็ฝากวงแม่ยายิ้มด้วยนะครับผม

ใช่ครับก็มีงานเล่นเรื่อย
ก็น่าจะมีสักประมาณห้าเพลง ครับก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
เราก็อยากคุยแหละว่าเขาจะคิดว่าเราแบบไม่มีเวลาให้ไงถ้าแบบผมคุยตรงเนี้ย ไม่ผมก็ผมก็อ้อนอ้อนไปงั้นแหละครับผมจริงผมก็อยากมี
ผมก็เขินทุกครั้งแหละครับ
เวลาผมพูดอะไรเรื่องพวกนี้นะครับผม

ที่หลายคนยกให้ว่าเป็นพระเอกติสเหมือนกัน

เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบพระเอกสายแฟชั่นแบบพี่ซันนี่นะ

ถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่มั่นใจเมื่อไหร่
เปิดตัวแน่นอนก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะ